สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ทั่วประเทศไทยอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาค่ะเนื่องจากมีลมหนาวนะคะแผ่ลงมาปกคลุมจากประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะลมหนาวที่แผ่ลงมาเนี่ยมวลของลมหนาวเนี่ยคุณผู้ชมจะมีความหนักมากกว่าอากาศร้อนเมื่อลมหนาวแผ่ลงมาทำให้
กรุงเทพมหานครจะเกิดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ กระทบต่อทางเดินหายใจ เพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะ ขอความร่วมมืองดการเผาในที่โล่งแจ้ง และตรวจสอบคุณภาพอากาศก่อนออกเดินทางค่ะ จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะ ในระยะนี้อากาศเย็นถึงหนาวยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดค่ะ ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ำถึงเช้าอากาศเย็นถึงหนาวเช่นเดียวกัน อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่
หก องศาค่ะ ส่วนภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นทั้งสองฝั่งตกร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ จุดที่มีฝนคลื่นสูง สอง เมตร ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ำถึงเช้าอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิบนพื้นราบอยู่ที่ ยี่สิบ องศาค่ะ คุณผู้ชมคะประเทศไทยของเรานะคะฤดูหนาวเนี่ยใส่แจ็คเก็ตยีนหรือว่าใส่คาร์ดิแกนก็พอค่ะ